คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนนึงนะคะ

คือคุณพ่อคุณแม่เขาก็โพสต์ภาพผ่านโลกโซเชียล
บอกว่าลูกสาวอายุสิบห้าปีหายออกไปจากบ้าน

ลูกสาวบอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อของทำรายงาน

ทีนี้ติดต่อไม่ได้คุณพ่อคุณแม่โอ้โหเป็นห่วงสิคะ
ก็โพสต์โซเชียลแล้วก็ไปแจ้งความ
ทีนี้ตำรวจเขาก็ช่วยตามหาตัวให้
สุดท้ายเจอแล้วนะคะ
แล้วน้องเนี่ยก็เล่าให้กับคุณแม่ฟังว่า

ผู้ชายคนนี้มารับน้องจากหน้าปากซอยบ้าน

แล้วก็อ้างว่าเดี๋ยวจะพาน้องไปซื้อของ

แต่สุดท้ายพาน้องไปที่บ้านพักของตัวเอง

แล้วก็ล็อกน้องอยู่ในบ้านเลย

เนี่ยค่ะนี่คือภาพที่ทางครอบครัว
นะคะว่าให้ตามหาตัวน้องให้หน่อย
แล้วก็ทางครอบครัวก็ไปแจ้งความเอาไว้

ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ

จิรกฤษจารุณพัฒน์
ผู้กำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจรีเนติ

กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี

จนมีหลักฐานต่างเห็นข้อความที่คุยกัน
แล้วสุดท้ายก็เจอน้องผู้หญิงอายุสิบห้าปีคนนี้นะคะ

ชื่อว่านายกรกฎคำพิพัฒน์

ส่งให้สนพหนโยธินดำเนินคดีค่ะ
คุณแม่ของเด็กผู้หญิงอายุ สิบห้า ปี

ลูกสาวบอกแม่ว่าเดี๋ยวจะไปซื้อของนะ
จะทำรายงานเดี๋ยวไปห้างแถวลาดพร้าว
พอออกจากบ้านไปปุ๊บไม่กลับมาเลยเนี่ยค่ะ

ลูกเล่าให้ฟังว่ารู้จักกับผู้ชายคนนี้
แล้วก็แชทคุยกันผ่านทางเฟซบุ๊ก

แล้วผู้ชายคนนี้ขับรถมารับ
ที่หน้าปากซอยบ้านซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปซื้อของทำรายงาน

แล้วก็ล็อกน้องเอาไว้อยู่ในบ้านเนี่ย
ระหว่างอยู่ด้วยกันห้ามไม่ให้โทรศัพท์
ห้ามติดต่อใครเลยเนี่ยค่ะ
เช้าวันที่สิบสามน้องได้ขอทางบ้านไป ทำรายงานกับเพื่อน แล้วได้ ผู้ชายที่เขา
คุยด้วยทางบีไลท์ โทรมาจังหวะน้องเขาเลยบอกว่า น้องเขาจะไปซื้อ
ที่บิ๊กซี เขาก็เลยเขาก็เลยมารับน้องเขาที่หน้าปากซอยบ้านนะคะแล้วบอกว่าจะ

ซีเอง แต่ผลสุดท้ายคือเขาไม่พาน้องไป บิ๊กซีเขาพาไป ไซต์งานที่ทำ
งานเขาอะค่ะ ใกล้ๆกับบิ๊กซี บอกว่าเดี๋ยวเขาทำงานเสร็จก่อนประมาณ
ว่าเดี๋ยวทำงานเสร็จก่อนแล้วจะพาน้องไป เที่ยวบิ๊กไปซื้อของที่บิ๊กซีอะค่ะ
แล้วคราวนี้เขาก็ไม่ได้พาน้องไป
ตอนเย็นแล้วน้องมันต้องถึงเวลากลับบ้านแล้วเขาก็กลัวทางบ้านจะดุ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับเดี๋ยวเขาไปส่ง แล้วพอวันรุ่งขึ้นเขาก็มา อืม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
วันพฤหัสเขาก็ไม่ไม่ไม่พามาน้องมาส่งก็คือขออยู่ก่อนนะเขาอยากอยู่กับน้อง
อะไรอย่างเงี้ย ให้ลูกสาวหนูปิดโทรศัพท์ตั้งแต่วันที่อยู่กับเขา ตลอดไม่ให้ติดต่อสื่อสารกับใคร แต่ว่าเวลาลูกสาวหนูจะไปไหนมาไหน เขาจะต้องไปด้วยไม่ให้ลูกสาวหนูไปคนเดียว อ่า
น้องผู้หญิงนี้ต้องฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นะฮะข่าวนี้อย่าไปไว้ใจใคร
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่เกิดเหตุนะครับอยู่ที่ซอยสังคมสงเคราะห์สิบนะฮะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นไซส์งานก่อสร้างครับในซอยก็ถูกปิดกั้นเอาไว้ไม่ให้คนเข้าไปด้านในนะฮะ
ก็ปิดกั้นไว้อย่างมิดชิดเลยไปคุยกับแม่ค้าร้านขายของชำในซอยนะครับ
ในซอยระแวกนั้นเขาบอกว่าเห็นชายคนก่อเหตุเนี่ยมากับเด็กผู้หญิงคนนี้
ก่อนที่ตำรวจจะบุกจับเนี่ยเคยเห็นผู้ชายคนนี้จูงมือเด็กผู้หญิงมาซื้อของใช้
รวมถึงขนมขบเคี้ยวต่างวันหนึ่งก็มาสองสามครั้งนะ
ก็ไม่มีท่าทางพิรุธอะไรตัวเด็กหญิงเองก็ไม่เห็นว่าจะมีท่าทีหวาดกลัว
หรือว่าจะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลืออะไร
แรกมีตำรวจมาถามแล้วทีนี้พี่ก็เลยบอกเขาก็ให้ดูดูกล้องบอกว่า
เคยเห็นเด็กผู้ชายคนนี้กับผู้หญิงคนนี้ไหมพี่ก็บอกว่าเห็น
แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าเห็นให้ติดต่อหาเขาด้วย
เขาจะเขาจะมีเบอร์ติดต่อให้ตอนแรกคุยกันทีนี้เขาก็ พอ สักคุยกันได้ไม่ถึงห้านาที
น้องเขาก็เข้ามากำลังจะขอเบอร์โทรกันพอดีไง
น้องก็เข้ามาพอดีก็ไปซื้อของแล้วก็เขาก็รวบตัวตรงนั้นเลย
เพราะว่าเขาก็มีอันนี้อยู่แล้วเขามีรูปอยู่แล้วเขาก็เลยจำได้
ค่ะเราเคยเห็นเขามากี่ครั้งนะคะคู่กัน
ประมาณวันหนึ่งก็ประมาณสามครั้งหรือประมาณนี้ค่ะ

ใช่มาซื้อของแต่มาพร้อมกันนะมาพร้อมกันแต่ว่ารอบสุดท้ายเขามาแค่คนเดียว

ไม่เลยค่ะก็มาแบบปกติคนทั่วไปอย่างนี้
เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
ค่ะแล้วเขาก็มาซื้อของไม่ได้จะมาแบบมีไม่ไม่ไม่มีพิรุ
อะไรเลย
ส่วนการสืบสวนคดีนี้ของตำรวจนะครับ
ตำรวจบอกว่าหลังจากได้รับเรื่องชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่เร่งติดตามสืบหาตัวคนร้ายอย่างเร่งด่วนนะครับ
เนื่องจากเกรงว่าเด็กจะได้รับอันตราย
ก็ใช้เวลาสิบสองชั่วโมงนะครับ
หลังจากที่ได้รับเรื่องก็ไปเจอตัวเด็กแล้วก็คนก่อเหตุ
เพราะฉะนั้นจึงฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้ผู้ปกครองก็ต้องใส่ใจดูแลลูกหลาน
มันสังเกตพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์มือถือโดยเฉพาะปัจจุบันเทคโนโลยีสังคมออนไลน์เนี่ยกลายเป็นดาบสองคม
โปรแกรมแชทต่างสามารถทำให้คนรู้จักกันได้แล้วก็สามารถใช้ล่อลวงกันได้
เด็กเองก็อาจยังไม่มีวุฒิภาวะหรือว่าประสบการณ์พอในการตัดสินใจ ก็เลยทำให้เกิดปัญหาตามมา
เรารับข่าวประมาณสักสิบหกอะไรประมาณนี้นะครับว่าว่าน้องเขาเนี่ยอายุ
เป็นน้องผู้หญิงหายไปเราก็มองโอเคมันตรงงานเราเนี่ย
ก็เลยสอบถามไปยังท้องที่ที่เกิดเหตุก็คือท่านสน.พหลโยธิน
นะก็ไปสืบสาวราวเรื่องนะครับ ก็เริ่มทำการสืบสวนจนจนจนสามารถพบตัวน้องแล้วก็เจอตัวผู้ต้องหานะครับที่
สิ่งที่น่าตกใจก็คือเขาเพิ่งรู้จักกันแค่สองอาทิตย์
โดยที่ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน
เนี่ยอันนี้ที่สิ่งที่น่าตกใจแล้วก็
เราก็ไม่รู้ว่าเขาอยากจะแบบเต็มใจหรือรักชอบพอ
แต่จริงมันก็ไม่เหมาะไม่ควรในห่วงอายุนี้
แต่สมมุติเราเนี้ยเราอายุเยอะแล้วเราผ่านโลกมาเยอะแล้ว
เราจะสามารถตัดสินใจได้ว่าไอ้นี่มันมาหลอกฉัน
หรือไอ้นี่มันพูดจริงอ๋อไม่จริงหรอกอะไรอย่างนี้
แต่สำหรับเด็กที่เขายังไม่รู้ภาวะ
ยังไม่ถึงผ่านโลกมาน้อยเนี่ย

พันธุ์ตำรวจเอกอิทธิเชษวงหอมนวล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลพหนโยธิน
ก็บอกว่าได้มีการสอบสวนผู้ต้องหาแล้วนะคะ

ว่ารู้จักกับผู้เสียหายที่เป็นเด็กหญิงอายุสิบห้าปีเนี่ย
แล้วก็เลยนัดกันหน้าปากซอย
แล้วก็พาน้องผู้หญิงไปที่บ้าน

ผู้ต้องหาเขาทำงานเป็นคนงานก่อสร้างนะคะ
เขาก็กางเต็นต์เหมือนกับใช้เป็นที่หลับนอนนะคะ

ล่าสุดเนี่ยพนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานทำสำนวนคดี

เบื้องต้นก็แจ้งข้อกล่าวหาพรากผู้เยาว์
อายุกว่า สิบห้า ปีแต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปีไป
จากบิดามันดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ